เรื่องด้านหลังหน่อยค่ะมันเกิดอะไรขึ้น
ผู้หญิงที่อยู่เนี่ยระหว่างน้ำแข็งกับดอมผู้หญิงคนนี้เธออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะ
มีอาการแบบแปลกจนแฟนนุ่มบอกว่า
เฮ้ยเป็นแบบนี้ตลอดเป็นทุกคืนคืนนึงเจ็ดแปดรอบ

ใช่ค่ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นยิ่งวันพระนะคุณผู้ชมหนักเลย
เดี๋ยวให้ดูอาการของเธอก่อนค่ะว่าเป็นยังไง
มึงจะสิงน้องเค้าอะไรนักหนา
กูถามว่ามึงจะสิงน้องเขาอะไรนักหนา

ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย เจ้าแห่งนรก
มึงรู้ป่ะ เอาคุณผู้ชมเล่าข่าวแบบนี้คือมันก็มีหลายมุม
บางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยเรื่องแบบนี้ไม่เชื่ออย่าไปลบหลู่
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าผู้หญิงคนนี้เธอเจออะไรมาเธอโดนอะไรมา
แต่อาการที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือบางทีก็กรีดร้อง ตาเหลือก เนี่ย ท้าวเ
แล้วเหมือนกับชักเกร็งแบบนี้เหมือนกับโดนอะไรเข้าสิงอะค่ะ
แล้วแฟนนุ่มเนี่ยเอาตะกุดท้าเวสุวรรณไปเจาะใกล้
แล้วบอกว่าเนี่ยเป็นเจ้าแห่งนรกแบบนี้
แล้วหลังจากนั้น อาการเธอก็ ค่อยๆ สงบลงอาการเธอก็ค่อยๆ ดีขึ้นหืมกลัวไหมกลัวไหม
แฟนนุ่มเล่าแบบนี้ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยนะเป็นแบบนี้ทุกคืนคืนหนึ่งเจ็ดแปดรอบวันไหนที่เป็นวันพระเนี่ยแฟนสาวจะมีอาการหนักเลยค่ะเนี่ยท่าทางแบบนี้นะ
วันแฟนนุ่มบอกว่านอนไม่ได้เลยอะพอเห็นแฟนเป็นแบบนี้เพราะว่าบางทีนะผู้หญิงเป็นเยอะมากออกนอกบ้านไปเลยวิ่งไปบ้านเพื่อนแบบนี้
แฟนนุ่มก็มีหน้าที่ต้องโทรไปบอกเพื่อนบอกว่าเออเนี่ยจับตัวไว้ก่อนนะ
ตอนขี่มอเตอร์ไซค์ตามนะ จับ ไว้ก่อน นะจับไว้ ก่อนนะมึงรู้ใช่ ป่ะว่า กูคือใคร
แล้วหลังจากนั้นแฟนหนุ่มก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับตัวแฟนสาวกลับมา
เนี่ยพอเจอแบบนี้ทุกวันเจอวันละหลายรอบ
ก็เลยบอกว่าหมอปลาอยากให้หมอปลาดูคลิปนี้แล้วมาพิสูจน์หน่อยได้ไหม
ก่อนที่หมอปลาจะไปคุณผู้ชมเราเนี่ยไปก่อนไปเจอกับแฟนสองคนนี้ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยคือคุณดุสิตาเขตกิจอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
นี่ตอนไปคุยกับเธอดูเธอให้สัมภาษณ์ปกติเลยนะ

ใช่คือท่าทางเธอเวลาเล่าเรื่องราวปกติไม่ได้มีอะไรเข้าเนี่ยเธอก็เล่าให้เราฟังแบบรู้เรื่อง
ทีนี้เราก็เลยถามคุณดูสิตาไงว่า คุณดูสิตา เป็นแบบ นี้มานานหรือยังคือคืนหนึ่งอะเป็นประมาณเจ็ดแปดคนนะคะ
เธอบอกว่าน่าจะเป็นมาตั้งแต่สิบเจ็ด ตอนนั้นน่ะ คือ มีมา เรื่อยๆนะ ใช่มันมัน ถี่จนแบบว่าเหมือน เหมือนกลางคืน นอนอะ แต่แบบไม
แล้ว ก็เลยถาม ว่าไปหาหมอ มาหรือ ยังบอกโอ้ ไปหาหมอทำมาหลายที่แล้ว ก็ไม่ได้นอนอะใช่ เหมือนไม่ได้นอนเจ็
แล้ว ทุกคนทุก หมอถามเหมือนกันเลยว่าที่ผ่านมาไปลบหลู่อะไรที่มันมองไม่เห็นหรือเปล่า ก็อย่าทน
เธอก็มานั่งนึกดูว่าเอ๊ะฉันเคยลบหลู่อะไรนะ ถึงเวลาแล้ว

ปหกดอมเคยไหมเล่นผีถ้วยแก้ว

มันจะมีช่วงวัยหนึ่งเล่นผีถ้วยแก้ว
ทีนี้ผู้หญิงคนนี้เธอก็ไปเล่นผีถ้วยแก้วที่ป่าช้า
ไปเล่นกับกลุ่ม เพื่อนเลย ป่าช้าหลังบ้านที่พิจิตรเลยค่ะ โอ้โหไปเล่นป่าช้าเลยเหรอ
ผีถ้วยแก้วเอามือแตะถ้วยแล้วก็เล่นผีถ้วยแก้วใช่ไหม
ทีนี้ตอนนั้นเธอไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเรื่องแก้วมันขยิบได้เองขยับได้เองใช่ไหม

ประโยคที่เธอพูดคือบอกว่าไม่เชื่อหรอกของแบบนี้มันโกหก
ลบหลู่เหรอ ก็ลบหลู่แหละตอนที่เล่นผีถ้วยแก้วอยู่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมันก็ ค่อยมีอาการ แบบนี้ มาตลอดเลย เนี่ยท้าวเวส สุวรรณเนี่ย
แล้วถามว่าร่างทรงร่างทรงหรือหมอธรรมบอกกับเธอว่าอะไรบ้าง
คือเขาก็บอกว่าเธอเนี่ยมีวิญญาณฝาแฝดจากชาติที่แล้วมาสิง
เพราะว่าตอนนั้นเธอไปทรมานเขาก่อนจะตาย
ชาตินี้ฝาแฝดก็เลยอยากมาอยู่ด้วย
ดอมรู้จักผีถ้วยแก้วไหมพี่ถามจริงรู้จักใช่ไหมเออ

ผีถ้วยแก้วเนี่ยเขาจะเอากระดาษมาเขียน
เอาดากระดาษมาเขียนตัวอักษร นะอยู่ไม่อยู่ ใช่ ไม่ใช่ อืมเหนื่อย เจ็บ ก็อย่าทน ใช่
เหมือนเหมือน แก้วเป๊กอะเออแล้วก็มาเอานิ้ววาง อธิษฐาน เป๊กเหล้าอะ นิ้ววางทุกคน
เข้าค่ายผมก็เล่นกับเพื่อนเหมือนกัน ก็ไม่รู้ใครดัน มันก็เลื่อน ใช่ไม่รู้ใครดัน
คือมันมีในมุมที่แบบว่ามีคนดันหรือเปล่า
บางคนเขาก็เชื่อว่านั่นน่ะวิญญาณมาสิงอยู่ใน ถ้วยแก้วนั้นจริงอะไร
แล้ววิญญาณเนี่ยเป็นคนเคลื่อนถ้วยแก้วนั้นไปตามคำตอบต่างๆที่เวลาคนเล่นถาม
อันนี้อธิบายหน่อยเดี๋ยวเผื่อเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักว่าผีถ้วยแก้วคืออะไร แล้วน้อง เนี่ยแหละ

หมอปลาเนี่ยดูคลิปนี้แล้วนะคุณผู้ชมหมอปลาบอกว่าจริงหมอปลาสงสารนะ
สงสารผู้หญิงคนนี้เพราะว่าเท่าที่หมอปลาดูจากคลิปเฉยนะ
ยังไม่ได้เอามือมามาจับหัวนะ
หมอปลาเชื่อว่าอันนี้น่าจะมีเรื่องของวิญญาณเข้าสิงประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
หมอปลายังไม่ปักใจเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ขอมาเจอหน้าขอมาเจอตัวก่อน
เขาก็จะมีวิธีการเอามือมาจับที่หัวดูใช่ไหม
อาการของผู้หญิงคนนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดู
เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวหมอปลาจะลงพื้นที่มาช่วยเหลือด้วยนะคะ
เรานำเสนอเนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้จะให้งมงายหรือให้เชื่อหรืออะไรนะ
การชักเกร็งแบบนี้ใบหน้าผิดรูปแล้ว
สิ่งที่เขาเคยทำมาก่อน

แล้วหมอปลาก็คงจะแนะนำว่า ถ้าเกิดกรณีอย่างนี้ ครับ
ไปหาหมอแพทย์แผนปัจจุบันไหมดูแลรักษา
มันมีเรื่องเกี่ยวกับกล้ามเนื้อบนใบหน้า
มันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าก็เดี๋ยวรอดูนะคะ ครับ